เกิดขึ้นเหมือนกันเหตุการณ์นี้คือไหว้พระพิคเนธ
ใหญ่ องค์โอ้โหไหนอะ นี่ สวยมากริมแม่น้ำบางปะกง ค่ะ ใช่ องค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยก็คือ
สมานรัตนารามตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซาผู้คนหนาแน่นฮะ
ผู้คนหนาแน่นแน่นขนาดไหนให้ย้อนไปดูที่ประตูวัด
ไม่ภาพไม่ต้องไปนะผมพูดให้ฟังย้อนไปดูที่ประตูทางเข้าจากถนนใหญ่
เยอะล้นขนาดไหนล้นไปข้างนอกไปที่ถนนใหญ่เลยฮะ
และเข้ามาข้างในผู้คนก็แน่นหนานะครับเพื่อจะมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่นี้ก็คือ
องค์พระพิฆเนศองค์สีชมพู องค์ใหญ่สุดในประเทศไทยสูง สิบหก เมตร ยาว ยี่สิบสี่ เมตร ไหนล่ะพระพิฆเนศ
ส่วนเมื่อสักครู่นี้สีฟ้าหนูบริวารขององค์พระพิคเนธแล้วมาไหม
มาขอมาคุยกับหนูด้วยฮะมาขอโชคขอลาบคือเราไม่สามารถไปแตะองค์ท่านได้
เพราะท่านองค์ใหญ่มากอยู่ฐานก็ใหญ่โตมโหฬารดังนั้นเราฝากบริวารขององค์พระพิฆเนศ
คือหนูสองตนนี้เรียกว่าอะไรอะหนูสองหนูเนี่ย
รางวัลที่หนึ่งนะ รางวัลที่สองนะ แล้วแต่เลย แต่เวลาที่จะไปขอเนี่ย
ให้เอามือเอื้อมหลังหูหนูอะไรวะสุภโชคพูดอะไรมันวะให้
คือเวลาเรากระซิบสมมุติเรากระซิบหูขวาหนู ให้เราเอามือเอื้อมไปอีกมือหนึ่ง
ไปปิดอีกหูหนูไว้ ปิดหูซ้ายไว้เราคุยหูขวาปิดหูซ้ายไว้ ไม่ให้เสียงทะลุไป
จะได้ไม่เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หนูมันจะได้จำข้อมูลเราได้อ๋อ
จะได้ไปบอกองค์พระพิคเนตได้ นี่คือบรรยากาศที่วัดสมานรัตนาราม ค่ะ
แต่ยังไม่หมดแค่นี้เขามีอีกจุดหนึ่งสะดอกเคราะห์ลอดท้องช้าง
อันนี้เป็นประเพณีโบราณของไทยก็มีด้วยแต่ช้างตัวใหญ่มากอะ
ช้างเชือกนี้ใหญ่ใหญ่โตมากฮะทำพิธีสะดอกเคราะห์
สะดอกเคราะห์เพื่ออะไรให้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เรื่องราวดีดีจะได้มาหาเราในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
และผู้คนก็ไปร่วมลอดท้องช้างกันเยอะเลย
มีช้าง สิบเจ็ดเชือก ใหญ่ไหม ช้างตัวใหญ่มาก อื ม
ดูเรายืนตรงเนี้ยโอ้โหช้างอย่างกับแมมมอส
ตัวใหญ่ตัวและงาสวยสง่างามมากจริงนะฮะลอดท้องช้างเพื่อขับไล่
ความโชคร้ายสิ่งอัปมงคลอุปสรรคปัญหาต่าง
ให้หมดสิ้นไปโดยเฉพาะสุภาพสตรีที่กำลังตั้งคัน
หากได้มีโอกาสมาลอดท้องช้างจะถือว่าเป็นการแบ่งบุญบารมีจากช้าง
ยังไงอะคือช้างเนี่ยมีเทวดาอารักษ์ยี่สิบหกตนอยู่ ตามจุดจุดจุดจุดจุดจุดต่าง ค่ะ
โดยเฉพาะท้องกับขาช้างหากเราเราคือผู้หญิงนะ
ที่ตั้งท้องร่วมและมีโอกาสไปลอดท้องช้างเทวดาอารักษ์ก็จะถือว่าเป็นการ
แบ่งบุญแบ่งการอนุรักษ์ดูแลช้างเนี่ยปกป้องช้างมาช่วยปกป้องลูกในท้อง
ของสุภาพสตรีด้วยอันนี้เป็นความเชื่อนะฮะนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ
ที่วัดสมานรัตนารามครับ ค่ะไป